มาดูกันต่อค่ะเรื่องราวในโลกโซเชียลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เคยนำเสนอไปแล้วนะคะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
มีชาวบ้านแถวย่านเมืองทองธานี
เขาร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลว่ามีอาคารร้างหลังนึงค่ะ

แล้วเขากลัวว่าคนจะได้รับอันตราย
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหาให้หน่อย
ตั้งแต่กรกฎาคมมาจนถึงตอนนี้พฤศจิกายน

ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปแก้ไขเลยค่ะ เหมือนเดิม
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจดูหน่อยนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่เนี่ยค่ะ
นี่คือถนนบอนสตรีทเมืองทองธานี
ชาวบ้านเขาร้องเรียนว่ากระจกมันร่วงลงมาจากอาคารร้าง
แล้วก็ร่วงลงมาบ่อยนะคะไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
โอ้โหแล้วนี่ถ้าคนเดินผ่านนะ

มอเตอร์ไซค์ผ่านมารถผ่านมานี่ก็อันตราย
น่ากลัวค่ะแล้วก็เคยร้องเรียนมาแล้ว

ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปดูเลยนะคะ
อาคารนี้เนี่ยเป็นอาคารแฝดสูงแปดชั้นนะคะ

ก็มีแผงเหล็กมีนำพลาสติกไปกั้นเอาไว้
ติดป้ายเตือนเอาไว้ว่าเป็นเขตก่อสร้าง
แล้วก็มีอีกหลายอาคารที่กระจกตกลงมาแตกกระจายเกลื่อนถนนเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีลมพัดแรงอะค่ะ

แค่ลมพัดกระจกก็ร่วงลงมาแล้วอะค่ะ
เพราะว่าบานกระจกไม่ได้มีอะไรยึดไว้เหมือนกับสร้างไม่เสร็จใช่ไหมคะ

เหมือนไปติดเอาไว้แบบไม่แข็งแรงไม่มีอะไรยึดกระจกเอาไว้
ซีนทั้งยาแนวอะไรพวกนี้
ต่อให้ติดเอาไว้ด้วยสภาพที่มันหลายปีถูกทิ้งร้าง

แล้วพอเป็นอาคารร้างแบบนี้บางทีมีคนแอบเข้าไป
แกะเอายางยืดออกเอาขอบที่อยู่ตรงกระจกออกเอาไปขาย
สแตนเลสที่อยู่ตามขอบอย่างนี้ค่ะแอบเอาไปขาย

เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่
กระจกก็ร่วงตกลงมาอีกเป็นจำนวนมากเลย
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาให้หน่อยค่ะ
ที่เป็นตึกล้างอะค่ะเกือบทุกตึกเลย
คืออย่างนี้นะคะคือ
พี่วิงวอนนะคะขอให้คนที่มีความรับผิดชอบ
ตรงด้านนี้นะคะให้เขามาดูแค่ว่า
เอาที่เป็นกระจกที่ติดคาอยู่เนี่ยเอาออกให้หมด
คือแค่นั้นมันก็พี่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
ถ้าลมเริ่มมาแรงพี่ก็ว่า มันคงจะไม่หล่นมาอีกแล้วเนาะเพราะว่าไม่มีกระจกแล้วกระจกออกหมด

เลยไปสำรวจด้วยนะฮะแล้วก็ทดลองด้วยคุณเขียนมาสอน

มันยังมีสภาพ ที่ใช้งานได้ดีอยู่ ค่ะ
ถ้าโดนศีรษะคนร่วงลงมาก็แตก

ศีรษะแตกด้วยกระจกแตกด้วย
เราก็ทดลองดูแล้วครับ

มาลองทิ้งดูก็มันแข็งแรงอะ
หล่นใส่ชาวบ้านนี่ไม่รู้จะเป็นอันตรายขนาดไหน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามจากชาวบ้านอีกคนนึง
ซึ่งมีที่ทำงานอยู่ข้างอาคารร้างแห่งนี้
เปิดเผยว่าที่ผ่านมารถยนต์ของบริษัท

แต่ว่าโชคดีที่พนักงานเลื่อนรถทัน
ซึ่งทุกครั้งตัวเองต้องขับรถผ่านถนนดังกล่าวเหมือนกัน

เนื่องจากกระจกพร้อมจะหล่นลงมาตลอดเวลา

ถ้าเกิดมันบินใส่เข้าเรามันก็เจ็บตัวเหมือนกันนะฮะ
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ
อยากให้แก้ไขในเรื่องในเรื่องของโครงสร้างอาการเลยฮะ
เพราะว่าหนึ่งมันเก่าแล้ว

แล้วก็ลื้อเก็บไว้ภายในอาคาร
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามเรื่องนี้นะคะ
จากนายพลกฤษสุทธิจำนง
คนนี้เป็นผู้มนุยการส่วนควบคุมอาคารและผังเมือง
สำนักงานเทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
พอพลกฤษเนี่ยก็บอกว่ารู้เรื่องนี้แล้วนะคะ
เบื้องต้นก็ประสานให้บริษัทเอกชนที่ดูแลพื้นที่เมืองทองธานี
ให้เอาแผงเหล็กไปกั้นจุดที่กระจกหล่น
แล้วก็หาทางป้องกันอันตรายจากกระจกหล่นใส่ชาวบ้าน
แล้วก็อยู่ระหว่างการประสานเจ้าของอาคารร้าง
อาคารชำรุด สิบ อาคารในพื้นที่เมืองทองธานี

ให้มาเอากระจกออกจากตัวอาคารภายในสามสิบวัน
นับจากวันที่ได้รับเอกสารแจ้ง
ดังนั้นคาดว่าน่าจะเรียบร้อยภายในเดือนธันวาคมนี้ล่ะค่ะ

ขายไม่ได้ไม่มีคนเช่าก็ว่ากันไป
แต่คุณจะปล่อยทิ้งร้างแล้วไม่ดูแลแบบนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะมันก่อให้เกิดอันตรายกับบุคคลอื่นนะคะ
ว่าไม่เกินธันวาคมน่าจะเรียบร้อย
เดี๋ยวยังไงฝากพี่น้องประชาชนที่อยู่แถวนั้นก็แจ้งมาด้วย
ว่าเขาแก้ไขให้เรียบร้อยหรือเปล่านะคะ